คุณผู้ชมคะพาไปดูคดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเมื่อมีคนร้ายขับรถกระบะเข้ามาจอดหน้าบ้านเหยื่อคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเหยื่อวัยสามสิบปีก่อนจะเรียกเขาออกมาพูดคุยกันพูดคุยไกลเกลี่ยพูดคุยไปสักพักหนึ่ง
ชักปืนเก้ามมมากระหน่ำยิงจนเขาตายต่อหน้าแม่ล่าสุดมือปืนติดต่อขอมอบตัวแล้วนะคะ
ต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นเราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่ามาทำอันนี้มันไม่สมควรนะครับ
นี่คือหัวอกคนเป็นแม่เมื่อเห็นศพลูกชายถูกยิงตายต่อหน้า
รำให้ปริ่มขาดใจรับไม่ได้กับกระสุนนัดกระชากวิญญาณที่ฆ่าชีวิตลูกชาย
สายวันที่สิบแปดธันวาคมตำรวจสพทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
รับแจ้งเหตุฆ่ากันในพื้นที่หมู่หกตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่
พบศพสมพรชูวงหรืออ้นวัยสามสิบถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามม.
กระสุนพุ่งเจาะห้านัดที่เอวมีมีดเหน็บอยู่ตำรวจจึงทำบันทึกไว้
นางบุญศรีชิมเรืองวัยห้าสิบสองปีผู้เป็นแม่ของผู้ตายรำให้แทบไร้สติ
บอกก่อนเกิดเหตุนายเจิดหรือบันเจิดแสนกันน้องชายกำนันดังในพื้นที่
ขับรถกระบะเข้ามาจอดหน้าบ้านตะโกนเรียกลูกชายให้ออกมาพูดคุยกัน
เมื่อเจอหน้านายเจิดก็ชักปืนยิงใส่ลูกไม่ยั้งนาทีนั้นตนวิ่งไปห้าม
แต่ถ้าว่านายบัญเจิดไม่ฟังยังยิงซ้ำอีกสองนัด
เท่านั้นยังไม่พอหันปากกระบอกปืนจ่อหัวลูกจะยิงซ้ำอีก
แต่ตนอ้อนวอนจนใจอ่อนจึงยอมเดินกลับไปขึ้นรถ
งานนี้นางโบผู้เป็นภรรยาเล่าสาเหตุว่า
สามีทำอาชีพประมูลปลามทำสวนปลามได้ว่าจ้างนายอ้นเฝ้าสวน
คืนก่อนเกิดเหตุปลามในสวนหายไปพร้อมกับเครื่องตัดไม้
สามีจึงไปถามหาความกับนายอ้น
แต่นายอ้นโมโหพูดสวนกลับไม่ดีและจะเอามีดฟัน
เป็นเหตุให้สามีต้องยิงเพื่อป้องกันตัว
คดีนี้ผู้กำกับสพทุ่งใหญ่ได้รับการติดต่อจาก
แต่มีข้อแม้ว่าหลังเขามอบตัว
จะต้องได้รับการประกันตัวออกไปต่อสู้คดีในชั้นศาล
เบื้องต้นตั้งปมไว้สามสาเหตุ
คือเรื่องผู้ตายไปลักขโมยตัดปลาม
และเรื่อยที่หายไปรวมถึงเรื่องยาเสพติด
ศพของผู้ตายนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าคลองกุงหยัน
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
หัวอกคนเป็นแม่ยังรับไม่ได้กับการจากไปของลูกชาย
นายเจิดถูกออกไม้จับฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ถึงแม้จะได้รับการติดต่อจากญาติพาเข้ามอบตัว
แต่ตำรวจก็ไม่รอส่งชุดสืบสวนออกตามล่ากดดันคนร้าย
ทำผิดฐานฆ่าคนตายก็ต้องได้รับโทษทัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน